นี่ก็เมาแล้วขับนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ที่อุดรธานีมีรถคันหนึ่งไปชนเสาไฟฟ้าจนเสาไฟฟ้าเนี่ยหักอยู่กลางเมืองอุดรไปตรวจสอบในรถคนขับเนี่ยนะในรถเนี่ยมีขวดเหล้าขาวด้วย คือแล้วคนขับนี่เป็นตำรวจนะฮะ พอนักข่าวเข้ามาทำข่าวจะยัดเงินนักข่าวให้ปิดข่าวอืม ด้วยนะครับ เอาไปดูนะฮะ อ้าว เอาไปซื้อพันหนึ่ง

แถวนี้แหละ นี่อยู่ไส แถวนี้แหละ เก็บเอาอันของใส่ถุงก็ไม่ยังผมว่าเขาจะมาถ่ายรูปเลย ไอ้สรุป

สพใดก็ ฮะ พรเจริญ
ดูนะครับ รถที่เกิดเหตุ
มีขวดเหล้านะครับหนึ่งขวด

มีชุดตำรวจด้วยมีขวดเหล้าด้วย
แล้วยื่นนี่ยื่นแบงค์พันธุ์ให้กับนักข่าวที่มาทำข่าว

นำคลิปนี้มาลงเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
คนที่เป็นคนขับรถแล้วเมาแล้วขับ
แล้วไปชนเสาไฟฟ้าจนหักโค้นลงมาเนี่ย
เป็นตำรวจนะฮะอายุสี่สิบกว่าครับยศร้อยตำรวจเอก
ขับรถไปชนป้ายบอกจุดกลับรถก่อน
แล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างอีกทีนึง

แล้วหักไปทับรถตู้อีกทีนึง
นี่ฮะรถตู้คันที่ขับตามหลังมา
หลังจากนั้นก็มานั่งอยู่ที่
ข้างทางตรงนี้นะฮะเกาะกลางถนนนะฮะตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทางกลับรถบขศใหม่ถนนรอบเมืองตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี
เจอชุดตำรวจด้วย นี่ขวดเหล้าเราเบลอไว้หน่อยนะฮะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถเก๋งคันนี้เนี่ยขับสายไปสายมาก่อนนะครับ
ก่อนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น วันนี้เราลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ได้เจอกับทางตำรวจของสพเมืองอุดรธานีที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
บอกว่ารถเก่งคันที่เกิดเหตุขับสายไปสายมา ไปชนเกาะกลางถนนก่อนนะฮะ
แล้วก็ไปชนป้ายบอกจุดกลับรถแล้วก็ไปชนเสาไฟส่องสว่างหักมาทับรถตู้
คนขับรถเก่งนี่คือไม่ต้องสืบเลยฮะ คือพอไปดูกันเนี่ยเมาเลยฮะ
พูดเสียงดังเอะอะโวยวายอ้อแออ้อแอเลย
เพราะว่ารถแกไม่เปิดไฟแล้วขับใส่
ไปสายมาก็มาถึงจุดเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงชน ก็ลุกขึ้นไปให้สัญญา
บอกว่าตำรวจได้แบ่งคดีนี้เป็นสองคดีนะฮะ
คดีหนึ่งก็คือคดีที่แขวงการทางเป็นผู้เสียหาย
อ่าเพราะว่าป้ายบอกทางเกาะกลางถนนแล้วก็
เสาไฟฟ้าเนี่ยเขาหักพังเสียหายแล้วก็คดีที่เจ้าของรถตู้เป็นผู้เสียหาย
เพราะเสาไฟฟ้าที่หักเนี่ยมันโค้นไปทับรถตู้พอดี
นี่ฮะซึ่งผู้ก่อเหตุได้ชดใช้ค่าเสียหายแล้ว
ส่วนการวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะครับพบว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถในขณะมึนเมาสุราไปด้วย
ส่วนเรื่องรับราชการตำรวจที่เป็นตำรวจอยู่นี่ก็จะส่งเรื่องไปยังต้นสังกัด
ให้พิจารณาเรื่องของโทษทางวินัยต่อไป

ใช่เราก็เตือนกันอยู่ตลอดดื่มต้องไม่ขับไม่ใช่ต้องถึงขั้นเมา